คุณผู้ชมมาดูข่าวแปลกกันนะครับ

ก็ไปเก็บมะพร้าวลงมาเตรียมทำน้ำแกง
ปรากฏว่าไปเจอกะลาตาเดียว

คุณถ้าคนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องลางของขลังเนี่ย
ตาเดียวเนี่ย ได้โชคได้ลาบนะคุณเป็นเครื่องรางของขลังเขามีฤทธิ์ในตัวเอง แม้ไม่ต้องทำพิธีปลุกเสกแต่ก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะช่วยป้องกันเสนียดพูดผีปีศาจเอาไว้ที่บ้านทางสามแพร่ง ป้องกันผีได้ถ้าบูชาให้ดีๆค่ะ เหรอ โอ้โฮ
ถวายน้ำชากาแฟดำจุดทูปแปดดอกเกิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาเลย
นี่หลายคนบอกเอ๊ะกะลาตาเดียวมันเป็นยังไงนี่คุณ อย่างนี้เหรอคะ?
จริงกะลาเนี่ยเขาอาจจะมีสองตาหนึ่งปากเหมือนจุดสามจุด
ตรงกะลาแต่ถ้าตาเดียวคือมีจุดเดียวอย่างนี้
จุดเดียวใหญ่ใหญ่ด้านบนนี่ถือว่าไม่นับถูกไหม ใช่ไม่นับ
ด้านบนเป็นปากแต่ถ้าตาคืออยู่ด้านล่างก็เป็นตาเดียว
หรือบางอันถ้าไม่มีรูไม่มีจุดอะไรเลยไม่มีตำหนิอะไรเลย
เขาเรียกเป็นกะลามหาอุด แล้วอันนั้นดีไหมอะแบบ
นั้นดีมหาอุดดีมากหายากมากคุณ
เป็นสุดยอดของกะลานะที่ใช้เป็นเครื่องรางของขลัง
เพราะจริงๆบางอย่างก็จะมีกะลาห้าตากะลาหกตา หายากเหมือนกัน หกจุดนี้เหรอ เอาจริงดิฉันไม่เคยสังเกตเลยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย คุณทำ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
ไปเก็บมะพร้าวในสวนป่าของคุณตาที่อยู่ใกล้บ้าน
ไปเลือกเก็บมะพร้าวห้าวที่มันหล่นลงมาจากต้นแล้วด้วยซ้ำ
เก็บมาสามลูกสองลูกเป็นมะพร้าวปกตินะฮะ
แต่ขณะที่กำลังจะตอกผ่ามะพร้าวลูกที่๓
เอ้าเป็นกะลาตาเดียวไปซะงั้นนะครับ
ส่วนคุณสมบัติหรือว่าคุณวิเศษของกะลาตาเดียวอย่างที่ผมบอกนะฮะ
โอ้โหไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ
ยิ่งถ้าปลุกเสกแล้วยิ่งจะเป็นของขลังที่ทรงพลานุภาพนะฮะ
บูชาจะได้สมปรารถนาทุกอย่างเลย

สักหมื่นลูกอาจจะเจอสักลูกสองลูก

ผู้ใดเจอจึงนับว่าโชคดีหลายคนก็เก็บเอาไว้บูชานะครับ
ส่วนผู้รู้จะใช้กะลาตาเดียวตัดครึ่งใบ
นำส่วนที่มีตาเดียวเอาไว้ใช้ตักข้าวสารหุงกิน

คือโอ้โหข้าวมันจะพอกพูนมาเรื่อย
เอาตักตักตักเงินตักทองตักข้าวสารอะไรอย่างนี้

แล้วก็ไม่มีคำว่าอดหยากเลย

ผมเคยดูรายการหนึ่งที่เขาพาไปดูคนที่เก็บสะสมตลาด
กะลาตาเดียวกะลามหาอุดกะลาห้าตาหกตา

คุณโฟกัสผิดประเด็นหรือเปล่า